สภาพถนนก็สำคัญถ้าเกิดว่าถนนมันเป็นหลุมเนี่ย
แล้วขับขับมาไม่รู้ระวังจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหนั่นอะไรห้อยต่องแต่งอยู่ฮะ
คือโคมไฟข้างบนเสาไฟเนี่ยมันเป็นแบบนี้ขับมาก่อนนะ
ขับมารถตู้ของเครื่องดื่มเอ่อบริษัทตู้โอ้โห
คุณชนรถคันข้างหน้าก่อนแล้วมาชนรถคันที่ติดกล้อง
แล้วดูเสาไฟสิไฟห้อยต่องแต่ง
นี่เป็นรถไม่ใช่รถตู้สิเป็นรถกระบะตู้ทึบของบริษัท

กล้องหน้ารถจับเหตุการณ์เอาไว้ได้นะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือท้ายที่สุดเนี่ย
รถคันที่ติดกล้องก็โดนชนปึ้งเข้าไปแบบนี้
แล้วกล้องติดหน้ารถมันหงายขึ้นไปไง
ก็เลยเห็นเสาไฟที่มันหักแล้วไฟก็หมุนห้อยต่องแต่งแบบนี้
เหตุการณ์นี้มันอยู่ตรงถนนเรียบมอเตอร์เวย์ค่ะ
ที่ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ดูสภาพรถโอ้ยป้ายทะเบียนหลุดเลยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้รถก็เสียหายสามคัน
นี่เห็นไหมจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ข้างแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คนเจ็บสามคนนะก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
คนที่ขับรถกระบะคันต้นเหตุกระบะตู้ทึบนั้นน่ะ
อายุ ยี่สิบห้า นายพงศกรสวัสดีค่ะ
บอกว่าตอนนั้นกำลังขับรถกลับบริษัท
พอมาถึงจุดตรงนี้รถมันตกหลุมไง
พอตกหลุมปั๊บคุมรถไม่อยู่คุณ
เสียหลักข้ามเลนเพราะว่าเลนตรงนี้มันเป็นเลนสวนกันด้วย
ก็เลยไปชนรถคันข้างหน้าเนี่ยแล้วก็มาชนรถคันที่ติดกล้องหน้ารถ

นี่ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งรถทั้งเสาไฟเลยนะคะครับ